เอามาดูเรื่องของคนดวงดี
จริงก็ไม่อยากอ่านนะข่าวนี้อ่านไปก็อิจฉาไป

คือเมื่อวานนี้นะคะเชื่อว่ามีเศรษฐีใหม่หลายคนที่จังหวัดอ่างทองใน ยี่สิบสี่ ล้าน
แต่น่าจะเป็นจุดพีคที่สุดของเมื่อวานนี้ละเก้าสิบล้าน

ล้านที่จังหวัดอุดรธานีนะคะเป็นสองสามีภรรยาชาวอุดรธานีเนี่ย
คือหลังจากถูกรางวัลเมื่อวานนี้ดีใจวันนี้ไปเลย

เพราะว่าเดิมทีเดียวผู้หญิงเขามีอดีตสามีเป็นชาวต่างชาติ

มรดกให้มากกว่าเงินเก้าสิบล้านที่เขาได้อีก
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะต้องบอกก่อนว่า
คือคนที่ได้เงินเก้าสิบล้านจากงวดที่ผ่านมา

อันนี้คือให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจ เป็นขวัญและกำลังใจ

คือย้ำว่าเขาซื้อเยอะไงเขาก็เลยมีโอกาสถูกเยอะเนี่ยนะคะ
เหมือนคนนี้เขาซื้อไปสามแสนบาทนะเฉพาะงวดนี้เนี่ยนะคะ
ภาพล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ก็คือไปลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
สองสามีพันรยาค่ะนางวันนาลีปัญญาสายอายุสี่สิบห้าปี
กับนายสุรการสุรัญกุลอายุสามสิบแปดปีนะคะ
เป็นชาวบ้านตำบลหนองว่าอำเภอกุมภาวะปีอุดรธานี
รางวัลเมื่อวานนี้ค่ะ หนึ่ง สี่ เก้า แปด สี่ ศูนย์ สิบห้า ใบ
เขาซื้อไปสิบห้าใบถูกรางวัลไปเก้าสิบล้านบาทนะคะ

มันไม่พอค่ะถ้าคนจะดวงดีเนี่ยมันต้องได้เยอะกว่านี้อีกนะคะค่ะ

ดับเบิลไปอีก แปดหมื่น สี่สิบ ใบเท่านั้นเอง
บาท ใช่โดยประมาณนะคะก็รับไปเยอะแยะนะคะ

ภาพนี้นะคะสพกุมภาวะปี

บอกก่อนถูกลอตเตอรี่ไปบนไว้ที่อนุสวรีกรมหลวง
ประจักษ์ศิลปาคมเป็นผู้สร้างเมืองอุดร
บอกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะเอาเงินไปทำบุญ
แล้วก็จะไปวิ่งแก้บนสักยี่สิบรอบ
หลังจากลงบันทึกประจำวันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
บอกว่าหลังจากนี้จะเอาเงินไปขึ้นที่กองสลากทันที

ก่อนหน้านี้ก็ตระเวนทำบุญเป็นการต่อยอดไง
เอาเงินที่ได้จากรางวัลแบบนี้ไปทำบุญ

ก็บอกว่าจะเอาไปต่อยอดก็คือเอาเงินสามแสน
ไปทำบุญสร้างพระพุทธรูปที่วัดสองแห่ง
ตามที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะ
สองสามีภรรยาเนี่ยระบุว่าปกติชอบซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วนะ
ปกตินะคะงวดละแสนสองแสน
ไม่เยอะไม่เยอะที่ผ่านมาก็เคยถูกลอตเตอรี่เหมือนกัน

แต่ว่าครั้งนี้เยอะหน่อยลงทุนเยอะหน่อยสามแสนบาท
ส่วนที่มาที่ไปของเลขเนี่ยแปดสี่ศูนย์ไปเอามาจากไหน
บอกว่าก่อนหน้านี้มาทำธุระที่กรุงเทพ

คลอกผู้โดยสารเสียชีวิต

เลขทะเบียนเนี่ยขออภัยนะคะรถตู้นะคะ

เห็นดังนั้นแล้วหลังจากติดตามข่าวนะคะ

ซึ่งเป็นขาประจำกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะ

ถูกลอตเตอรี่นะเก้าสิบ ล้านบาท

ไปรับลอตเตอรี่ยังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะ

ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นการจองนะ
ใบนี่คือตัวจริงนะคะ เก้าสิบ ล้านบาท

ดูข่าวนะคะ แล้วจะได้โชคจากเราไปนะคะ